ตำรวจเมืองลำพูนเนี่ยไปจับชายวัย สี่สิบสาม ปีนะครับ
เพราะรู้ว่ามียาเสพติดในครอบครอง

ผู้ชายคนนี้ตะโกนบอกตำรวจซ้อมผมตำรวจซ้อมผม
เพื่อหาคนช่วยนะครับคุณผู้ชมไปดูช่วงจังหวะนี้กัน
โอ้โ ห เนี่ยเขาโวยวายลั่นเลยนะฮะคำแรกที่พูดขอโทษ โอ้
ขอโทษขอโทษแต่หลังจากนั้นเขาก็ตะโกนบอกตำรวจซ้อมตำรวจซ้อมนะ
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจสพเมืองลำพูนนะฮะ

ภายหลังยึดยาบ้าของกลางได้สิบเมตรนะครับ
จับกลุ่มที่บริเวณถนนในหมู่บ้านข้างสวนกาญจนาบ้านหลุก
การจับกลุ่มครั้งนี้เพราะตำรวจได้รับแจ้ง
ว่าบริเวณสาราที่พักริมทางใกล้กับสวนกาญจนา
มักจะมีวัยรุ่นมามั่วสุมก็เลยนำกำลังเข้ามาตรวจสอบ
พบนายธนายืนรออะไรบางอย่างหรือรอใครนะฮะ
ตำรวจจึงขอค้นตัวแต่เจ้าตัวพยายามวิ่งหนี
สุดท้ายไม่รอดตำรวจก็จู่โจมควบคุมตัวเอาไว้นะครับ
แล้วก็ที่ได้ยินเสียงโวยวายนะครับ
เพราะว่าเจ้าตัวพยายามตะโกนโวยวายทำนองหาว่าตำรวจรุมซ้อมเขา
ออกอุบายจะไม่ยอมให้ค้นตัวและออกอุบายขอให้คนช่วยด้วยซ้ำนะฮะ
แต่สุดท้ายตำรวจก็ยึดหลักฐานไว้
ก็คือยาบ้านในกางเกง สิบ เม็ด นะครับสูบกระ สูบเดี๋ยวจะ ฮื้อสูบ
ก็จำนวนต่อหลักฐานตำรวจถาม
นี่ไง นี่ไงใช่ไหมยอมยัง ยอมยังเนี่ยอย่างครับ อย่างครับ

เปิดปากสารภาพอ้างว่ายาบ้าที่พบเพิ่งซื้อมาและจะนำไปขายต่อ
ก็มารอลูกค้าแถวนี้แหละฮะแต่มาถูกจับกลุ่มตัวได้
ตำรวจแจ้งข้อหาแล้วฮะมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
ควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ก่อน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ